ตรวจดินปั๊บนะครับรู้ว่าลดต้นทุนได้เลยนะ
ว่ารู้ว่าดินแล้วก็พืชต้องการอะไรนะครับ
พูดถึงจังหวัดระยอง คุณดาวพูดแบบนี้ปั๊บ
ผมก็จะยังอยู่ในระยองอยู่จันทบุรีอยู่นะครับ
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่ระยองแล้วก็จันทบุรีครับ
เรื่องทุเรียนครับกำลังจะออกผลเลยครับผม
ที่จังหวัดนี้ก็เลยมีมาตรการครับ
มาตรการเรื่องการป้องกันเรื่องกรณีของทุเรียนอ่อน

มาแล้วครับผมก็เลยมีการเตรียมตัวนะครับ
ทั้งจังหวัดเลยครับระยองจันทบุรี
ฤดูการทุเรียนเมืองจันทร์ที่กำลังจะออกสู่ตลาด
ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมนี่แหละครับ
คาดว่าจะมีปริมาณถึง สองแสนเก้าหมื่น
ตัน ทางจังหวัดจันทบุรีก็ได้ตั้งชุดเฉพาะกิจ
เข้าตรวจสอบเมื่อมีการแจ้งเบาะแสทุเรียนอ่อนครับ

มีการตั้งจุดสกัดในจุดสุ่มเสี่ยงในพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยง
และจัดชุดเคลื่อนที่เร็วออกตรวจ
เมื่อได้รับแจ้งการซื้อขายทุเรียน
หากลงหรือว่าผู้ประกอบการส่งออกทุเรียน
ทุเรียนอ่อนมีเชื้อแป้งไม่ถึงตามเกณฑ์มาตรฐาน
ขอให้ทำลายทิ้งอย่างทันที

และให้พ่นสีสเปรทับเป็นสัญลักษณ์ด้วย
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายทุเรียนอ่อน
จะเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคนะครับ
ทำลายชื่อเสียงและระบบเศรษฐกิจของประเทศ
มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สอง
และพรบคุ้มครองผู้บริโภคพศสอง
มาตรา สี่สิบเจ็ด โทษจำคุก สาม ปีนะครับ อืมครับ
ปรับไม่เกินหกหมื่นบาท
ส่วนผู้ซื้อก็ขอให้จดรายละเอียดแผงค้าที่ซื้อเป็นหลักฐานไว้ด้วย
หากพบการซื้อขายทุเรียนอ่อน
ก็สามารถร้องเรียนได้ที่ศูนย์นำรงธรรมจังหวัดจันทบุรี
ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง แปด สาม สาม สาม ครับ
หรือแจ้งความได้ที่สถานีตำรวจท้องที่ทุกแห่งในพื้นที่ครับ
ทั้งนี้กรมวิชาการเกษตรกำหนดเปอร์เซ็นต์แป้งในเนื้อทุเรียน
ระดับความสุขแก่ของทุเรียนคือ

รับฤดูการผลไม้ระยองปี สองพันห้า
ที่ปริมาณผลผลิตปีนี้นะครับ

ทุเรียนมังคุดเงาะรองกองของจังหวัดระยองลดลง
อาจทำให้ผลไม้จากจังหวัดใกล้เคียงทะลักเข้าพื้นที่
ทำให้เกิดการล้นตลาดและราคาตกต่ำได้
โดยทางจังหวัดระยองห่วงปัญหาทุเรียนอ่อนมากที่สุดครับ
ผลทุเรียนทั้งจังหวัดปีนี้ ปริมาณแล้ว เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ตัน

มีพ่อค้าฉวยโอกาสเหมาสวนตัดทุเรียนอ่อนมาขาย
ช่วงต้นฤดูกาลที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ
เพื่อให้ผู้บริโภคได้มั่นใจว่าเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพ
และยังสามารถสืบหาต้นต่อแหล่งผลิตได้อีกด้วย
ครับเดี๋ยวนี้ปัญหาทุเรียนอ่อนก็น่าจะลดน้อยลงเยอะนะ
แต่ว่า ผู้ประกอบการเองหรือว่าตัวแทนขายเนี่ยแหละฮะที่
ไปซื้อเหมาซื้อเหมาสวนแล้วตัดมาขายแบบนี้
ถ้าเจอโดนลงโทษหนักเหมือนกันนะครับ

จับตาดูได้กินอร่อยแน่ทุเรียนปีนี้